และเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการย้อนบรรยากาศไปสู่วันวานกับโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคมนะคะ
ขอบพระคุณ X Clinic อย่างสูงนะคะ
และ ลำดับถัดไปค่ะ
ขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภูเจริญวิทยาคมสมุทรปราการ
อาจารย์ไพรัตน์ก้อนทองคำ
วันนี้พาน้องๆ จากภูเจริญวิทยาคม มาต้อนรับศิษย์เก่าคนเก่งด้วยค่ะ
รอยยักษ์จริงมีสาย
ค่ะ
สำหรับลำดับสักไปค่ะ
และลำดับสักไปค่ะ

สายสะพายมาด้วย
เด็กๆขยับมาข้างหลัง
นะคะค่ะ จะได้ถ่ายกัน
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย